ถามคุณผู้ชมถามปุ้ยถามดอม
เคยเฉียดรางวัลที่หนึ่งนะไม่เอารางวัลอื่นนะ

เฮ้ย แล้วได้อะไรบ้างไหม โอ้โห ไม่ได้เลย เหรอ ตอนนั้นรู้สึกยังไง

เลขตัวที่สอง ของผมเฉียดสุดคือเกือบจะซื้อ

เราหลังมือใส่ไหม คุณผู้ชมฮะไอ้
ความรู้สึกแบบปุ้ยเนี่ยน่าจะใกล้เคียงแต่ผมว่าพี่ผู้หญิงคนนี้ลุ้นกว่า
โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่ผมนี่จรเนี่ยมันลุกสู้ขึ้นถึงหัวเลยโอ้โห

ศูนย์เลยจริง ลุ้นในที่ทำงานด้วยเห็นคีย์บอร์ดน่ะ

บอกสตันทำงานไม่ได้ไปยี่สิบนาทีนะ

เฮ้ยฉันใช้ฉันถูกแดดเลย
ฉันถูกแน่เลย หน่วยดาวมันไลฟ์สดอยู่เคยไหม

ไม่มีไม่มี อ่าเนี่ยฮะ ไม่เฉียดด้วย
คนนี้เฉียดไปตัวเดียวหกล้านเกือบเข้ากระเป๋า
แล้วก็เขียนข้อความว่าเกือบจะรวยแล้วล่ะ
บุญยังไม่ถึงสตันหมดแรงที่จะทำงานเลย

บุญฉันมีแต่คงไม่ถึง เออ

ใกล้แล้วใกล้แล้วสักวันจะเป็นของเรา
คำว่างวดหน้ายังมีเสมอแล้วก็

เอาล่ะมาดูเรื่องสลากดิจิทัลกันบ้าง

ดอม โอน เงิน ใส่แอปเป๋าตังไว้ สำนักงาน สลาก กินแบ่ง รัฐบาล ตรง

นี่แหละครับฉบับละแปดสิบบาทนะฮะ
พันโทหนุนสันสนาคม
ท่านผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ระบุว่าสลากดิจิทัลงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้จะเริ่มขาย

จำนวนสลากทั้งสิ้น เก้าล้านเก้าหมื่นสองพันห้าร้อย ฉบับ
เพิ่มจากงวดก่อนหน้านี้สองล้านฉบับครับ
ซึ่งเป็นไปตามมติคณะกรรมการสลาก

จำนวนการขายสลากดิจิทัลให้ครบ ยี่สิบ ล้านฉบับ
เอาทำไมทำไมต้องครบยี่สิบล้านฉบับภายในปีนี้เนี่ย

มันมีจำนวนขายได้สัก เจ็ดถึงสิบ วันต่องวด

หมดภายในเวลาหนึ่งวันกับอีกเจ็ดชั่วโมงนะครับ
พบว่ามีผู้ซื้อเจ็ดรายนะ

ถูกรางวัลที่หนึ่งคนละหนึ่งฉบับนะฮะ ตอนตั้งแต่ครับ

มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะครับ
คนละหนึ่งฉบับตอนนี้รวมที่กองสลากจ่ายไปแล้วสี่สิบสองล้านบาทครับ

ใบค่ะยินดีกับทุกคนด้วย